คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ในโลกโซเชียลก็มีการเสิร์ชข้อความ
ค้นหาเรื่องนี้กันเยอะเลยคือคนให้ความสนใจมากนะคะ
เมื่อวานนี้มีคนทวิตข้อความไปแล้วกว่า ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ครั้งค่ะ
และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
และคำถามที่คนทั่วโลกพิมพ์ค้นหามากที่สุด
ไล่เรียงกันไปเลยนะคะ อันดับหนึ่งก็คือ
นี่คือคำถามที่คนทั่วโลกเลยนะคะ

ถูกกล่าวหาว่าซุกทรัพย์สินไว้ที่ธนาคารในบาฮามัสนั่นเองค่ะ
คือรายชื่อที่หลุดมานอกจากจะชื่อคนแล้วยังมีชื่อบริษัทคือเยอะมากเยอะแบบ
ก็ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านฉบับนะคะ อย่าดาวน์โหลดเลย

นะก็ปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็องค์กรอิสระเขาตรวจสอบกันไปในแต่ละประเทศนะคะ